อย่างที่ทราบกันนะคะพี่นวัดเนี่ยเขารวบรวมนางงามมาทั้งหมดนะคะ
มาจากต่างประเทศต่างบ้านต่างเมืองมาแล้วนะคุณผู้ชม
คุณผู้ชมลีลาของแต่ละคนเนื่องจากต่างบ้านต่างเมืองนะคะ
บางคนก็ไม่รู้จักว่าอาหารไทยนี่มันคืออะไรกันแน่นอนค่ะ
เดี๋ยวให้ดูคลิปเลยคุณผู้ชมนะคะ

สุดยอดเลย ไปชมเลย
ค่ะวันนี้ฉันกินผัดไทย ฉันชอบผัดไทยเพราะผัดไทยเป็นอาหารอร่อย Put some lemon on it because I love lemon on my pad thai. Okay. กินมาก
โอ้ สุดยอดเลย

เวลาจำกัดกินได้แค่สองนาที
งามก็ไม่ไหวเหมือนกันเก็บทรงไม่ค่อยอยู่แล้วตอนนี้บอกเลย อันนี้ดู
ดูประเทศบ้านเราดีกว่าเออนะคะ

คุณผู้ชมน้องน้ำก็จัดเต็มเหมือนกันนะคะ
เรียกว่าสองนาทีเธอใช้เวลาทุกนาที

โอ้จะเป็นยังไงไปดูลีลาการกินที่แบบ

โอเคล็อคนี่๑๒นาที

เราต้องกินแบบนี้

น้องน้ำคือมิสแกนประเทศไทยนะคุณผู้ชมแล้วแบบ
ดิฉันไม่ห่วงแบบข้าวเหนียวติดคอ
คือแปลว่าไม่ต้องดราม่านะคะ
นิดนึงแต่น้องน้ำก็พยายามเต็มที่สายสะพายหลุดก็ thank you thank you
แต่ทานยังไงก็ยังสวยนะนางเวลาเขากินขนาดสองนาที
ถ้าเป็นเราดูสิโอ้โหกระจุยกระจายแน่นอน
แต่ถือว่าเป็นเรื่องดีนะคือนางงามมีแต่ว่าสวยๆเป๊ะๆใช่ไหม
แบบนี้ตลกดีชอบนะคะจัดมาอีกนะจ๊ะพี่ธวัฒน์จ๋าแบบนี้